สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
อากาศในสัปดาห์นี้นะคะตอนบนและตอนกลางของประเทศไทย
มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยเฉพาะทางภาคเหนือ
ที่จะมีอุณหภูมิพุ่งสูงถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ส่วนตัวการนะคะยังคงเป็นหย่อมความร้อน
ปกคลุมบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย
ทำให้มีอากาศร้อนจัดซึ่งในสัปดาห์หน้านะคะ
อากาศจะร้อนกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับมือกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
ถ้าเกิดไม่มีอากาศร้อนแบบนี้นะคะ
ก็จะมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ
ลมกระโชกแรงคุณผู้ชมต้องเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ
อย่าออกไปไหนเพราะว่าอาจจะเจอกับฟ้าผ่าได้
ส่วนภาคใต้นะคะเริ่มมีฝนเข้ามากวนใจกันแล้ว
เพราะฉะนั้นแสดงว่าอากาศในประเทศไทยเนี่ย
ถ้าเกิดไม่ฝนตกก็จะมีอากาศร้อนมากนั่นเอง
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวกันด้วยนะคะ
ส่วนที่ประเทศอังกฤษค่ะได้เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิกันแล้วนะคะ
โดยสวนพฤกษศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงลอนดอนนะคะ
มีดอกไม้สีสันสวยงามปกคลุมไปทั่วบริเวณเลย
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลอังกฤษจะประกาศให้ผู้คนเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้

เพื่อที่จะดูแลดอกไม้ให้สวยงามไปตลอดฤดูใบไม้ผลิ
ส่วนคุณผู้ชมช่วงนี้หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านนะคะ
ความเสี่ยงติดเชื้อโรคโควิด สองพันสิบ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ